ไปจับคนร้ายชิงทองกันหน่อยนะคะที่บิ๊กซีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ตำรวจรวบตัวได้แล้วปรากฏว่าเป็นทหารเกณฑ์นะคะ
ตำรวจไปจับได้ก็ยอมรับสารภาพทันทีเลยค่ะ ชื่อพลทหารอุกฤษทองสมศรีอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
เป็นทหารเกณฑ์สังกัดกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือสงขลานะคะ
ถูกชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเก้าตามแกะรอยจับตัวได้ที่บ้านพักในตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่
คือเจ้าตัวเนี่ยใช้อาวุธปืนบุกเดี่ยวไปชิงทองห้างทองเยาวราชกรุงเทพในห้างบิ๊กซีหาดใหญ่
เย็นวันเสาร์ที่สิบเจ็ดเมษายนค่ะเบื้องต้นตอนโดนจับก็ยอมรับสารภาพนะคะ
พาตำรวจไปขุดของกลางด้วยก็มีสร้อยคอทองคำสิบเส้น
สร้อยคอทองคำที่ชิงมาทั้งหมดสิบสี่เส้นที่เหลืออยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลนะคะ
ตำรวจก็ยึดรถเก๋งแล้วก็ใช้รถเก่งที่ใช้หลบหนีนะคะ
ซึ่งก็เป็นรถที่พลทหารอุกฤษเช่ามาด้วยเสื้อพงเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วก็ปืนจุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะคะ
ตำรวจคุมตัวไปทำแผนค่ะเขาก็เริ่มจากจุดที่ขับรถมาจอดที่ลานจอดรถแล้วเดินเข้าห้าง
ลงชื่อจุดคัดกรองโควิดผ่านจุดตรวจรปภนะคะซึ่งรปภเนี่ยค้นเฉพาะกระเป๋าสะพายแต่ไม่ได้ค้นตัว
แต่เห็นว่าลูกค้าเยอะก็เลยทำทีเดินเข้าห้องน้ำก่อน
เพราะก็ค่อยออกมาลงมือเกาะเหตุนะคะซึ่งภาพกล้องวงจรปิดก็จับเอาไว้ตอนก่อเหตุได้หมดเลย
แรงจูงใจเนี่ยพลทหารอุกฤษบอกว่าเขาเป็นหนี้ค่ะ
เป็นหนี้แล้วก็ไปขับรถชนคนต้องจ่ายให้คู่กรณีสองแสน
ซึ่งทยอยจ่ายมาเรื่อยแล้วแต่ว่าพักหลังขาดส่งไม่มีเงินเลยตัดสินใจขโมยทอง
เขาบอกเขาไม่ได้วางแผนอะไรมาก่อนนะคะเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าอันนี้ตามคำกล่าวอ้างของเขานะ
ทีนี้ตรวจสอบประวัติปรากฏว่าพลทหารนายนี้เนี่ยเคยถูกจับคดีชิงทรัพย์มาแล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
พอทำแผนเสร็จตำรวจก็คุมตัวส่งไปควบคุมตัวที่สภ.หาดใหญ่สอบสวนขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
ตอนนี้กองทัพเรือประสานแจ้งความดำเนินคดีหนีทหารตั้งแต่มีนาคมกับพลทหารอังกฤษอีกหนึ่งคดีด้วย
ล่าสุดก็ยังคงถูกคุมตัวอยู่ที่ห้องขังสภ.หาดใหญ่โดนไปทั้งหมดสองข้อหานะคะ
คือชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะและมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองค่ะ
ส่วนกรณีหลบหนีราชการทหารเนี่ยเดี๋ยวต้องแยกดำเนินคดีอีกคดีหนึ่งนะคะ